ซึ่งเป็นลูกชายของคุณวันอยู่บำรุงนะฮะ
มีการโพสต์คลิปชื่นชมคุณพ่อ

แล้วก็ไปช่วยคนถูกรถชนต่างนานานะครับ
คลิปแรกเห็นในวันซึ่งเป็นผู้สมัครสอสอกรุงเทพ
เจ้าของโซโลแกนใจถึงพึ่งได้
ลงไประงับเหตุวิวาดกันระหว่างรถจักรยานยนต์สองฝ่าย
โดยกาโมอาชวินซึ่งเป็นลูกชายนั้นเขียนบรรยายคลิปนี้ว่า
มีคนขับมอเตอร์ไซค์เฉียวกันเลยทะเลาะกัน
หาเสียงขับผ่านพอดีพ่อเลยให้รถหยุดแล้วก็ลงไปห้าม
ให้ทั้งสองคนใจเย็นลงทำให้ทั้งคู่นั้นใจเย็น

สุดท้ายก็มาขอถ่ายรูปกับผู้สมัครด้วยนะครับ

รถกระบะไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์
กาโม่ก็ถ่ายไว้แล้วก็เขียนโพสต์ไว้เหมือนกัน
บอกว่าพ่อลงไปช่วยประสานรถกู้ภัย
ตัวผมเองก็วิ่งไปดูเหตุการณ์เลือดนองพื้น
พร้อมกับผู้บาดเจ็บนะส่งขึ้นรถพยาบาลไปอย่างรวดเร็วนะครับ
ชาวเน็ตก็แหมก็ชื่นชมนะคนทำดีก็ต้องชื่นชมกันไป
บอกว่าขอให้ช่วยคนแบบนี้ตลอดไปละกันอย่าทำเฉพาะช่วงหาเสียง
ไม่ใช่แค่แบบสร้างภาพหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ
ขณะที่ชาวเน็ตอีกกลุ่มหนึ่งก็ชื่นชมนะ
การถ่ายคลิปแล้วก็มุมกล้องของกาโมว่าเออทำไมถ่ายชัดเจนจัง
หรือต้องการจะสื่ออะไรหรือเปล่าหรือยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะ
อะมันก็มองได้เป็นอะทำดีก็ชื่นชมไปแล้วกัน
แต่ก็ไม่อยากให้เป็นการแบบเอ๊ะสร้างภาพหรือยังไงอะไรยังไงนะฮะ